คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐยืนรอรายงานอยู่แล้วเชิญค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขณะนี้มวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางมากันแล้ว
ว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
โดยมีแกนนำวันนี้หลักหลายคนด้วยกันที่จะมาขึ้นเวทีปราศัยนะครับ
แต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้ก่อนนะครับ
ก็เริ่มมีการนำเครื่องเสียงนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการติดตั้งเวทีบริเวณถนนกาญจนาภิเษก
มุ่งหน้าแครรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีการปิดถนนบริเวณนี้แล้ว
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีกลุ่ม กาดนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุม

แล้วก็มีการนำรถขยายเสียงมีการนำลำโพง
ตอนนี้จะเริ่มยกมาตั้งบนถนนติดตั้งแล้วนะครับ

ก็มีการนำรถขายของมาตั้งบนถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะสังเกตเห็นว่าถนนสี่เลน
ถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าแครายขณะนี้
ได้ปิดสัญจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มกาดอาชีวะที่วันนี้ได้มีการนะครับมาเป็นกาด
โดยวันนี้นะครับกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ
พบกับการปราศัยของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
และแขกรับเชิญอย่างเช่นคุณแอมมี่เดอะบอททอมบลู
อาจารย์ใหญ่ขอนแก่นอัตภพลบัวผัดจานิวสิริวิทย์
เสรีที่วัดและไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่าง

และก็เตรียมพบกับการประกาศยกระดับการชุมนุมใน
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็มีเหตุวุ่นวายเล็กน้อยบริเวณใกล้กับพื้นที่ชุมนุมนะครับ
เมื่อมี การปะทะคารมกันระหว่างสองฝ่ายนะครับ
ฝ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมกับฝ่ายประชาชน

ก็มีการด่าทอกันก่อนที่มีกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
จะนำตัวของชายวัยกลางคนออกจากพื้นที่ไป
เหตุการณ์ก็สงบลงขณะนี้
กลุ่มมวลชนประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับ

จะให้คุณผู้ชมดูการจราจรตรงนี้กันหน่อย
นะครับเพราะว่าเป็นเส้นหลักในการเข้าออกกรุงเทพมหานคร

จะเห็นได้ว่าถนนกาญจนาพิเศษ
มุ่งหน้าไปทางการสุพรรณบุรีนะครับ

แต่เส้นที่จะมุ่งหน้าไปยังพระปิ่นเก้า
ตอนนี้เรียกได้ว่าติดสาหัสนะครับ
แล้วก็ตรงนี้มีการปิดการจราจร

ประชาชนที่จะเดินทางมาบริเวณนี้

การจราจรตรงนี้คงจะติดหนักมากทีเดียว

ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

แกนนำคนรุ่นใหม่เครือข่ายนนทบุรี
ได้ขึ้นเวทีปราศัยไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
แล้วก็จะเชิญชวนมวลชนมาร่วมชุมนุมกัน
ซึ่งเวทีตรงนี้จะเริ่มต้น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

รายงานสดจากหน้าห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับ

ก็เบื้องต้นบรรยากาศยังเป็นไปอย่างเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าแก่นำขึ้นหลายคนอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็เขาบอกจะมีประกาศยกระดับด้วยยังไงติดตามต่อกันได้